เมื่อวานนี้หลายคนแสดงความยินดีกับพี่ตูนผ่านทางโซเชียลกันเยอะเลยนะคะ
อันเป็นที่สันเสริญยิ่งดิเรกคุณาพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชั้นสายสะพายค่ะ
โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
เป็นการประกาศที่เกี่ยวกับการพระราชทานเครื่องราชอิสริยพร
อันเป็นที่สันเสริญยิ่งดิเรกคุณาพรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา
แก่บุคคลทั่วไป หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบแปด คนค่ะ
ซึ่งพี่ตูนก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยพร
ประเภทปฐมดิเรกคุณาภรณ์ในโคต้าของกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองค่ะ